แต่ว่าเรื่องของ ลอตเตอรี่เราก็ต้องดูค่ะคุณ
ดูนี่คือตรวจก่อนนะว่าสิ่งที่ดูแล้วมันไม่ถูกรางวัล
บางคนซื้อเยอะมันก็เหลือไงคะคุณ
คุณก็เหลือเยอะดิฉันก็เหลือเยอะทุกคนก็เหลือเยอะเหมือนกัน
วันนี้เลยมีไอเดียดีค่ะจะแนะนำนะคะ

ไทยเขานำลอตเตอรี่เก่าที่มันไม่ถูกรางวัล
มาติดรอบพญานาคแล้วก็ผนังด้วย
ไอเดียดีมากดิฉันไปส่องเจอก็เลยจะมาบอกต่อกับช่วง
ส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

นี่คุณผู้ชมเห็นไหม
เนี่ยบนลำตัวของพญานาคอะ

ลอตเตอรี่
ใช่ค่ะเป็นพญานาคลอตเตอรี่นะคะ
ลำตัวของพญานาคเนี่ยโอ้โหเป็นลายแบบสวยงามมากเลย
ถูกติดไปด้วยลอตเตอรี่แบบทั่วลำตัวเลยนะคะ

วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวน

เรียกได้ว่าใครที่มาเห็นฮือฮากันไปหมดเลย
อืมฮ่าอย่างนี้

คือโดยเฉพาะบรรดานนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะคุณ
ดูแล้วก็พากันตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
ทำไมทางวัดถึงเอาลอตเตอรี่มาติดที่ลำตัวของพญานาคตัวนี้กันนะ
ซึ่งคุณสังเกตหรือยังว่าไม่ใช่แค่ตัวพญานาคเท่านั้น

แต่ผนังค่ะผนังของห้องโถงนี้
เฮ้ยมองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยลอตเตอรี่
ถูกติดเอาไว้แบบนี้เต็มไปหมดเลย
รวมแล้วเนี่ยนับดิฉันนับนะ
คุณคุณนับ เจ็ด แปด คุณชนะนับได้เป็นแสนใบเลย นับเก่งจัง

ทางพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรพระอาจารย์หมูนะคะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองทองท่านบอกว่า

ญาติโยมเขานำมาบริจาคให้กับทางวัดค่ะคุณ
สวยงามมากแล้วก็มาตกแต่งพับด้วยนะ
ให้เป็นแบบเกร็ดติดอยู่ที่ตัวของพญานาค
เป็นแสนใบเสียหายกันไปเท่าไหร่

ลองคิดเป็นมูลค่าราคาใบละแปดสิบเป็นแสน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นแง่คิดเป็นข้อคิดดี
ที่ทำให้เราอาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้บ้างนะคะ
ก็อย่างที่เราบอกเสมอแล้วว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
มันไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเสมอไป
การลงทุนมันมีความเสี่ยง
เจ็บเจ็บกันมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
เพียงแค่จะถูกสักใบเดียว
จริงคุณลองคิดดูนะใบเดียวไม่เท่าไหร่
บางคนบอกว่าไม่เป็นไรใบฉันซื้องวดละใบงวดละใบ
เอาตามกำลังของเราแต่บางคนซื้อเยอะอะ
ซื้อเยอะถูกก็โชคดีซื้อเยอะแล้วไม่ถูกอะ

คุณชนะรอบที่ซื้อแบบห้าใบสิบใบไม่ถูก
แต่ถูกรอบที่ซื้อหนึ่งใบ

ใช่ชดเชยกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นไง